บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไท
รัฐนะคะสายวันนี้ยังคงเจอกับเราสองคน ใช่ค่ะ

จะไม่ลาจากกันเลยเหรอเรา อาทิตย์นี้ดิฉันทำงานเจ็ดวันเจอดิฉันได้
จนถึงวันอาทิตย์ เออ ดิฉันไม่มานะพรุ่งนี้
พักผ่อนไป แต่ว่าจะมาพูดกันที่ข่าวแรก
คุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรกับ

สอนย่อปอปลาเรื่องนางร้าย

เป็นออ่างอย่างที่คุณใบตอง
ไปว่านางเอกอักษรย่ออ่างครอบ

ใกล้เคียงที่สุดกิ๊กกิ๊กเนี่ยเป็นใคร

จริงหรือเปล่า คือถือว่าเป็นถ้าเอาจริงๆถ้า

สักเท่าไหร่ เพราะว่าผู้หญิงด้วยไงด้วยความที่เป็นผู้หญิงด้วย แต่คุณอ้อมฟัง

ค่ะ ประสบการณ์จริงๆ พิงกี้กับ

โสภินภาเหรอเป็นเลสเบี้ยนกันอย่างเงี้ยหรอ เออไม่ใช่ละไม่
ซีเรียสเลยค่ะเพราะว่า เพราะว่ามันก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเนาะก็ไม่ไม่รู้จะซีเรียสอะไรมาฟังก็ก็ทำให้เราอยาก
ว่าใครสบายใจได้ก็แต่ตอนนี้ในสมองคิดว่าคือใครเหรอ

เป็นกับเพื่อนซีแล้วกันคุณเจี๊ยบโสพินภา

แอปทักษะออนก็เหมือนกัน

งานนี้คุณแม่คนสวยก็ออกอาการงงเหมือนกัน
พร้อมกับตอบแบบขำด้วยนะคะว่า
แต่งงานมีครอบครัวแล้วสามารถมีกิ๊กได้ด้วยเหรอคะ

ทุกวันนี้อ่านข่าวมีทุกวันเลยเนอะ
แต่ว่าคุณแอฟเขาจะขยายความเรื่องนี้ว่ายังไง

แต่งงานแล้วยังสามารถมีกิ๊กได้ด้วย
ไม่ได้รู้สึกกังวลใดๆค่ะ
ก็วันๆก็อยู่แต่กับลูกกับงานอย่างเงี้ยแหละค่ะ

แต่ก็อยากให้สามีสงสัยนิดนึง
มามาถามบ้างนิดนึงก็ได้ถ้ารู้อะไรอย่างงี้ เออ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

แอฟนี่ดูแต่น้องปีอย่างเดียวเลยนะ
ส่วนจะเป็นอไหนอีกหรือว่าจะมีใครเต้าข่าวมา
เดี๋ยวรอดูอาจจะมีอหลายอโผล่ขึ้นมา